ได้เตือนอีกแล้วเรื่องของการเดินทาง
การเดินทางในช่วงนี้ถ้าสมมุติรถเกิดไปเสีย
รถเกิดมีปัญหาไอ้ตอนมืด
ตอนดึกตอนเช้าโพลเพลโพลเพลนะฮะตอนเย็นนะครับ
ที่ฟ้าก็มืดบ้างไม่มืดบ้างต้องระวัง

ปฐุมธานีพี่ชายรถเสียจอดข้างทาง
เออรถพี่เผาหลุดว่ะน้องสาวมากับสามีเลย
คุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนฮะ
รถมาชนสามีภรรยาคู่นี้เสียชีวิตพี่ชายรอดครับ

นายวสันการพักดีอายุสามสิบหกปี
คนขับรถสิบล้อนะฮะนะครับ

ด้วยความสำนึกผิดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเกือบตีสี่ฮะ
เกือบตีสี่ของเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
บนถนนสายเก้านะครับ
บนถนนหมายเลขเก้ามุ่งหน้าอำเภอบางบัวทอง
ตะบนครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้ว

คือเรื่องนี้ทำให้นายสุพศธรรมวงศ์อายุสี่สิบหกปี
ภรรยาของนายสุพศเสียชีวิตครับ
ส่วนนายปียพรขอไปฮะนายปียพันธ์อายุยี่สิบแปดปี
ลูกของนายสุพธเนี่ยได้รับบาดเจ็บขาหัก
ถูกนำส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี
ก่อนเกิดเหตุนายไพโรธหวังเกียจอายุห้าสิบเอ็ดปี
นึกภาพตามนะ เพลาหลุดครับ
รถของพี่ไพโรธพลาวหลุดก็จอดข้างถนน
แล้วโทรบอกนางเอื้อมพรน้องสาวบอก
มาช่วยพี่หน่อยรถพี่เผลาหลุดว่ะ
น้องสาวมากับนายสานายนายสุพศสามี
แล้วก็มีนายปียพันธ์นะฮะลูกของนายสุพธเนี่ยนั่งรถมาด้วยนะครับ
มากับไอ้วีโก้ที่ผมบอก
ระหว่างประสานรถยกอยู่จังหวัดนั้นรถสิบล้อครับ
จังหวะนั้นรถสิบล้อมาครับคุณผู้ชม
พุ่งชนรถกระบะวีโก้จนรถกระบะวีโก้ไปพุ่งชนท้าย
แล้วก็นางเอื้อมพรเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับมันชนต่อกันแบบนี้
แต่ว่าที่มีความเสียหายก็คือคนยืนอยู่แถวนั้นไง
ส่วนนายปียพันธ์เนี่ยขาหัก
ขณะที่นายไพโรธพี่ชายของนางเอื้อมพรที่โทรให้น้องมาช่วยเนี่ย
กระโดดหลบรอดชีวิตมาได้บุดหวิดครับ

ก็ยืนอยู่หน้ารถผมครับผม แล้วก็โทรเรียกรถนั่นรถเขาเปิดไฟขอทางไว้แล้วก็เอาคนตั้งไว้คันหนึ่ง ครับเพื่อเพื่อมาบังในคันนี้ไว้ ก็คือคันนี้รถของน้องสาว
นายวสันคนแรกที่คุณผู้ชมเห็นไปก้มกราบ

รถบรรทุกเสาเข็มมาเนี่ยนะ

พอมาถึงที่เกิดเหตุรถบรรทุกเสาเข็ม
เขาบอกเขาไม่ทันเห็นหรอกว่ามีรถจอดเสียอยู่ในช่องเลนขวาสุดนี่ครับ
นี่ไงครับเวลารถเสียตัวคนเนี่ยผมไม่อยากให้อยู่ที่รถเท่าไหร่
ครับ เพราะว่าถูกพุ่งชนอย่างจังฮะ
มาก็หักออก จะหักเข้าหักไม่ทันโดนมุมหน่อยเดียวครับผม ครับ ฝั่งคนขับนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับพี่ครับ เสียใจมากครับผมผมไม่เคยเลยอะ อืมเราก็ไม่ได้มาเร็วด้วยนะ ไม่ได้มาเร็วไม่เร็วเลยครับ ผมขับรถไม่ไหวเลย หลังจากเกิดเหตุแล้ว
เราได้ลงมาดูไหมครับตอนนั้น ลงมาครับลงมาเลยครับ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
พอไปถึงที่เกิดเหตุทันทีที่เห็นศพพ่อกับแม่ครับ
พ่อแม่ตายพี่ชายขาหักไปโรงพยาบาล
แต่คนขับรถสิบล้อก็พยายามอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วยืนยันว่าไม่ต้องห่วงนะไม่หนีไปไหนจะรับผิดชอบ
ตำรวจนำตัวคนขับรถบรรทุกและคนขับรถกระบะไปสอบปากคำ
พยานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็ใครผิดก็ต้องว่าไปตามความผิดของตัวเองครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ รถเสีย ทำยังไงดีล่ะ
ดอมถ้างั้นน้ำแข็งจอดไว้ข้างทาง
แล้วหลบกันเข้าไปในที่ที่ปลอดภัยไหม ริมถนนไหม ใช่
แล้วก็เจ้าของรถก็ห่วงรถไง ยืนรอ
อีกคันนึงที่มาตามหลังแล้วเปลี่ยนเลนแล้วไปชนเนี่ย
โอ้โหตกทางด่วนก็มีแล้ว
ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ข้างรถอย่างที่ดอมบอกก็มี
ขนาดนั่งรอในรถจำได้ไหมที่ชนแล้วตกไปทั้งรถทั้งคน
นี่ครับทำยังไงกันดีครับคุณผู้ชมครับ
ก็ป้องกันนะฮะดูแลยังไงให้ปลอดภัยที่สุด